คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้หน่อยเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการที่จะประกอบอาชีพด้วย
วัยรุ่นสร้างตัวผมชื่นชมคนนี้มากเลยนะฮะ
ออกจากงานประจำแล้วก็มาเห็นว่าท้องทะเลของตราดบ้านเกิดเนี่ยอุดมสมบูรณ์จริงๆ
มีหมึกใช่ไหมดังนั้นเอามาทำเป็นหมึกซาชิมิดีกว่า
สดเลยแบบนี้คือจับหมึกมาไว้ในบ่อ
แล้วก็ให้ลูกค้ามาตกหมึกซะหน่อยไม่ต้องลงเรือไปกลางทะเล
ตกหมึกในบ่อก็ได้ได้กินสดเหมือนกัน

หมึกสดนะแล้วพอเอามาแร่เอามาหั่นให้พอดีคำจัดจานให้สวยงาม
ก็เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดหรือว่าจะเป็นวาซาบิสดก็ได้
ก็กลายเป็นซิกเนเจอร์ของร้านของหนุ่มคนนี้แหละครับ
นี่ฮะหนุ่มคนนี้คือนายพัชระชวินนะฮะวงไพรกร
เจ้าของร้านหมึกสดซาชิมิที่บ้านปักคลองบางกระดาน
ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับ
เขาออกจากงานประจำมาเปิดร้านซาชิมินะฮะนำอาหารทะเลสด
โดยเฉพาะหมึกสดหอยปลาทะเลมาทำเป็นเมนูซาชิมินะฮะ
พร้อมกับเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดและวาซาบิสดนะฮะ ค่ะ
โดยเขาบอกว่ากลับมาบ้านเกิดนะโอ้โหทะเลที่บ้านเกิดทะเลตราดเนี่ย
อุดมสมบูรณ์จริง
กุ้งหอยปูปลาหมึกเนี่ยเต็มทะเลไปหมดนะฮะ
ดังนั้นด้วยความที่ผมชอบอยู่แล้วชอบกินซาชิมิคุณ

คือสมมุติอย่างปลาหรือหมึกหรืออะไรก็ตาม

บางคนอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าราคาอาจจะสูงหน่อย

ผมก็เลยเอาอาหารทะเลไทยนี่แหละฮะมาทำเป็นซาชิมิ

พี่กินน่าฟินมากเลยค่ะ
ฟินจนพวกเราและคุณผู้ชมอิจฉาอยากกินไปด้วย

เราแซวเขานี่ถ้าเขารู้ผ่านหน้าจอเขาจะเขินไหม
แหมก็พี่เล่นกินไม่เผื่อพวกเราเลยนะฮะ

ว่าวัยรุ่นสร้างตัวคนนี้เขามีแนวคิดอย่างไรบ้างฮะ

ถ้าตัวไหนตายมันจะขาว
เราจะมามามาแปรรูปเช่นไปทำครัวร้อนหรือว่าเอาไปย่างครับ
Signature ของผมจะเป็นหมึกแน่นอนครับหมึกหอม
หมึกหอมซาซิมิมีหมึกกล้วย
จากเรือของ อาเป็นญาติพี่น้องกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็หมึกโวยวายนะฮะแล้วก็มีพวกปลาอะไรก็แล้วแต่

และเมนูเด็ดของร้านนะคุณนะก็คือหมึกสดซาชิมิ

เพราะอะไรรู้ไหม แซ่บ เขาปรุงให้ เป็นแบบแซ่บเหลือเกินนะฮะ ยังไงคะ อ๋ อ
ทำให้คนที่กินเนี่ยโวยวายขึ้นมาโอ้ยมันเผ็ดจริง
เผ็ดเข้าใจแล้วหมึกโวยวาย
หมึกโวยวายชื่อดีร้านนี้เปิดมาหนึ่งปีแล้ว

มีลูกค้าสายแซ่บที่แห่มากินหมึกสดซาชิมิ
แล้วก็หมึกโวยวายและเมนูอื่นแน่นขนาดเต็มร้าน
โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์และวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ

สร้างอาชีพสร้างรายได้กับคนในชุมชนด้วย
ใช่เลยค่ะพี่บุ๊คดีเห็นไหมคะบรรยากาศชิลมาก
ชิมแล้วไปชิวไปแชะถ่ายรูปด้วย
คุณโรสลินลองโว้สิ โว้ปากคลองบางกระดาน ว้าว
นี่คุณผู้ชมนะคะคุณพัทรชวินบอกว่า
นอกจากร้านหมึกซาซิมิของตัวเองแล้ว
ก็มีชาวบ้านนำอาหารมาจำหน่ายทั้งอะไรบ้างล่ะ
ทะเลย่างร้านยำร้านส้มตำร้านเครื่องดื่ม

ก็เป็นเศรษฐกิจชุมชนไปนะคะ

ใช่ริมทะเลแบบนี้นั่งพระอาทิตย์ดูพระอาทิตย์ตกนะ
ไปกันเป็นครอบครัวคู่รักไปก็ได้
ช่วงเย็นนี่คือจะฟินมากเลยนะคะ

ร้านผมก็กระทบเหมือนกันครับแต่ก็กระทบไม่มากนะคะ
คือคุณพัทรชวินบอกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันกระทบแล้วคุณไม่ทำอะไรเลย

แต่เขาบอกว่าเขาต้องทำอะไรในช่วงโควิดแบบนี้
มันผ่านมาแล้วหลายระลอกนะคะเราต้องตั้งรับรับมือกับมันให้ได้
ทางร้านก็เลยมีการปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอดนะคะ
ส่งอาหารทะเลไปตามจังหวัดต่าง
มีการเปิดออเดอร์ตามเพจ
ลูกค้าก็จะสั่งแล้วมันจะมีรอบสั่งเป็นรอบ
สั่งแบบนี้แล้วก็ส่งตามออเดอร์ทั่วประเทศนะพี่บุ๊ค

ใครสนใจอยากชิมเมนูปลาหมึกซาซิมินะคะ
ก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะคะ
หรือเมนูทะเลอื่นรับรองได้ถึงความสดสะอาดรสแซ่บ
หมึกโวยวายใช่ไหมพี่บุ๊คนะคะ

บ้านปากคลองบางกระดานอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
หรือว่าถามเส้นทางก็ได้เขามีเพจของเขานะคะ